สวัสดีค่ะ สวัสดีครับทั้งสามท่านครับ
ลบม่านกันหน่อยวันนี้ประชามติประเทศไทยนะครับ
ครับครับขอบคุณครับทันทีที่รู้ผลเมื่อสักครู่
นักวิชาการสามท่านได้ให้ข้อมูลในส่วนหนึ่ง
ในเชิงเศรษฐศาสตร์ในเชิงสังคม ในเชิงของรัฐศาสตร์
เยอะเลยครับแต่ว่า ในมุมมองของสื่อมวลชน
พรุ่งนี้สื่อมวลชนคงจะเขียนถึงเรื่องนี้กันเยอะ
แต่ว่าก่อนที่จะได้อ่านในหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ย
เขาจะมาวิเคราะห์ให้เราฟังก่อน
ว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเห็นตัวเลขอยู่ตอนนี้
แต่ละท่านคิดยังไง เกือบจะไม่ต้องแนะนำเลยสำหรับทีมตลบม่านการเมือง
แต่ว่าสำหรับท่านที่ไม่ได้ดูตลบม่านการเมือง
ก็อาจจะแปลกหน้าหน่อยขอแนะนำพอเป็นพิธีว่า
ขวามือผมนี่คุณลิขิตจงสกุลครับ
รองหัวหน้ากองบกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ
ซ้ายมือผมนี่ก็คุณธงชัยนนครครับหัวหน้าข่าวหน้าหนึ่ง
ก็เป็นคอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
คุณลิขิตพรุ่งนี้ถ้าสายล่อฟ้าจะวิเคราะห์ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้
ฉายหนังตัวอย่างให้หน่อยหนึ่งก่อน วิเคราะห์เรื่องนี้ยังไง
ผลมันออกมาพลิกล็อกไหม
ถ้าความเชื่อผมนะผมไม่เชื่อว่า

ผมว่ามันเป็นเจตนารมณ์มากกว่า

ที่คนมาใช้สิทธิ์เห็นด้วยมากกว่า
เจตนารมณ์ที่ว่านี้ก็คือว่า
ต้องการที่จะให้มีการปฏิรูปประเทศ
ด้วยการขับเคลื่อนในเวลาห้าปี
ครับ นะแล้วก็ อันนี้นี่มันน่าจะเป็นเรื่องเรื่องหลัก
ที่ที่ที่อะไรประชาชนส่วนใหญ่นะ ครับ
ยังต้องการที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงประเทศ

แล้วก็สามารถแก้ปัญหาที่ให้มันเป็นจริงได้

ในส่วนของนักการเมืองเองเนี่ย

เวลาสิบกว่าปีที่ที่มีระบอบประชาธิปไตย อืม

แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้ง
แล้วก็ประเทศเดินหน้าไม่ได้ อืม

เพราะก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าฟังจากสื่อ
ฟังจากอะไรต่ออะไรดูเหมือนว่า
จะไม่รับจะมาในแนวมากกว่านะ

แต่ว่าพอออกมาโอ้โหเนี่ยมันต่างกันเยอะมาก

หรือว่าคนที่ไม่ได้ออกตัวเป็นสื่อ

แต่ว่า เขาต้องการอย่างที่คุณลิขิตว่า
ผมว่ามันมันก็มีหลายปัจจัยนะ
เราจะเห็นว่าพวกที่ไม่เห็นด้วยค่อนข้างมาก เออเออ

แล้วก็ไม่ต้องพูดไม่ต้องบอกใครก็ได้ เออไม่ต้องบอก

แต่ถึงเวลามาแสดงเจตนารมณ์ ใช่
ว่าต้องการเห็นการปฏิรูปประเทศ

สว ที่แต่งตั้ง

หรือว่าชี้ชะตากรรมของรัฐบาลได้เนี่ย
เขาเชื่ออย่างนั้นคนเชื่อ

เพราะว่าอย่างที่ผ่านมาเนี่ย

เพราะมันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์

ที่ออกมา ให้สวเนี่ย
มีบทบาทที่เป็นจริงมากขึ้น
โดยเฉพาะที่คำถามพ่วง
ที่ว่าด้วยให้โหวตนายกได้เนี่ย ฮะ
มันก็จะเป็นเป็นอะไรเขาเรียกหลักประกัน หลักประกัน
ที่จะทำให้การขับเคลื่อนการปฏิรูปเนี่ย

ไม่ใช่ปล่อยมือให้นักการเมืองกลับไปอย่างเดิม

ฉะนั้นการไม่ปล่อยมือก็คือคำถามพ่วง

แล้วก็ผมก็ไม่เชื่อว่าพรุ่งนี้เขาจะ
ไม่ไม่ต้องการให้ประเทศเป็นประชาธิปไตย เขาก็ต้องการน่ะ ครับ

คุณทงชัยถ้าสี่สิบสองจะเขียนเรื่องนี้พรุ่งนี้

คงจะต้องอิงราชการเหมือนกันเพราะว่า ข้ารายการทั้งหลายเนี่ยสบายใจได้นะครับว่า อีก สี่ห้า ปีข้างหน้าเนี่ย
สามารถที่จะทำงานในหน้าที่ได้
โดยไม่จะต้องควักเงินไป
ใช้ในกิจการที่น่ารังเกียจ

ถึงอาจจะมีบ้างในบางประเภทของข้าราชการ
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วดีขึ้นจากสถานการณ์ดั้งเดิม

มองในภาพรวมแล้วผมมองอย่างนี้ครับว่าการที่ประชาชนเห็นพ้องต้องกันว่า
เอาประเด็นคำถามพ่วงก่อน ที่ให้สวมีส่วนร่วมนะครับครับ
ในการเลือก นายกรัฐมนตรีได้ด้วยเนี่ย จริงๆแล้วก็พอจะมองเห็นว่าสวที่จะมาสองร้อยห้าสิบคนนี้เป็นเป็นใครกันบ้าง
ที่แน่ๆก็คือหกคนผู้บัญชาการเหล่าทัพ บวกอีก สองร้อยสี่สิบสี่ นะครับ อ่าฮะฮะ ฮะ ฮะ
คนเหล่านี้ก็เห็นหน้าเห็นตากันอยู่ที่มีบทบาทกระโดดโลดเต้นอยู่ใน ในแม่น้ำสายนู้นสายนี้เนี่ยแหละ อืมอืม ฮะ
ก็มีสิทธิ์กลับเข้าไป คนพวกนี้ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนักหรอกว่า
เขาจะเลือกสรรคนที่ดีวิเศษมาได้แค่ไหนมาให้เป็นนายก
แต่มั่นใจว่าเขาจะสามารถทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้คนที่ไม่บังควร มาเป็นนายกรัฐมนตรี อืม เออ
คือ ต่อให้คนที่จะก้าวเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยอะไรก็ตาม นะครับ อืม ฮะฮะ
ถ้าหากว่าใช้ห้าร้อยเสียงของสสเนี่ยเขาอาจจะมาได้
ฉะนั้นต้องเอาสวสองร้อยห้าสิบคนไปเบรกไม่ให้คนที่ไม่บังควร เป็นนายกรัฐมนตรี
มีคนมีคนเขาตั้งเขาตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ ว่าคำถามพ่วงเนี่ย
สนชสปทสนชซ่อน เงินไว้ ครับ ครับ

ไม่ถามตรงๆซะล่ะว่าเพื่อให้เป็นไปตามการปฏิรูปประเทศอย่างนี้อย่างนี้
ให้สวมีส่วนเลือกนายกรัฐมนตรีร่วมกับสส
แต่ไปเขียนว่า ให้นายกรัฐมนตรีผ่านความเห็นชอบของรัฐสภา ให้รัฐสภา

ประชาชนทั่วไปจะคิดว่าคำว่ารัฐสภาเนี่ย ก็เลือกในสภาก็คือรัฐสภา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

เป็นคำสั่งประชาชน ครับ ประชาชนก็คงจะเอ่อ เป็นคำสั่งประชาชน
สั่งสอดคล้อง คำสั่งเนี้ยสอดคล้องกับที่พลเอกประยุทธ์เนี่ย อืมอืม
ได้อ่าเขียนด้วยลายมือเขียนด้วยลายมือ อืม
อย่ากลัวผีที่ยังไม่เห็นตัวตนนะเออ อย่ากลัวผีที่ไม่เห็นตัวตน อ่า
ต้องต้องช่วยกันขับไล่ผีที่มาหลอกมาแล้ว อ่า อืม
ก็สอดคล้องนะ คำสั่งของประชาชนที่ลงมา เป็นมติประชาชนวันนี้
ครับ นะฮะอันนี้มองคร่าวๆในภาพรวมในความรู้สึกแบบชาวบ้าน
ฝ่ายการเมืองควรจะตั้งหลักคิดอะไรไหมถ้าผลออกมาอย่างนี้
ภาคฝ่ายการเมืองซึ่งก่อนหน้านี้ มองว่าโอ้อย่างโน้นอย่างนี้
ขอสชดูถูกประชาชนอะไรต่ออะไรไม่ให้เกียรติประชาชน
พักการเมืองควรจะต้องคิดอะไรไหม อืม

คือมันแสดงให้เห็นว่า ประชาชนเนี่ยเขาไม่หวังน้ำบ่อหน้า อย่างที่ออกมาแสดงจุดยืนอะไรกันบ้างตอนหลังเนี่ย นะครับเขาเห็นอยู่แล้วว่าประเทศเนี่ยนะ มันลอยคอกันจนแบบจะหมดแรงอยู่แล้ว

เขาก็ขอผ่านตรงนี้ให้ขึ้นฝั่งก่อน
แต่ไม่ใช่หมายความว่าต่อไปก็จะยึดถือเอาอย่างวันนี้
วันนี้เป็นการประชาธิปไตยทางตรงเลือกกติกาเท่านั้น
เพราะว่าตัวแปรในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยมันมีอีกมากมายเหลือเกิน
ทำไงจะป้องกัน ผีชุดใหม่ไม่ให้มันหลอกได้ ครับ
คุณลิขิต ตอนปฏิรูปตอนตอนคสชยึดอำนาจใหม่ๆนะ
คนก็มองว่าคอสชเป็นเผด็จการ เราต่อต้านเผด็จการ
เราต้องการประชาธิปไตย แต่พอคสชเขียน
สิ่งที่เขากำลังจะทำปฏิรูปประเทศ เรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมา
คนก็ลงคะแนนคราวนี้ลงคะแนนเห็นด้วยกับเขา
ก็แปลว่าสิ่งที่คอสช ประกาศว่าจะทำเนี่ย
มันอยู่เหนือคำว่าเผด็จการที่เขาเขายึดอำนาจเหรอมองอย่างนั้นได้ไหม
ผมว่ามองได้นะ ไอ้สองปีที่ผ่านมาเนี่ย
เราก็เห็นกันอยู่ นะว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็ ทำอะไร อืม อืม อื
ผมว่ามันมันมีผลงานที่ที่มันเป็นรูปธรรมอะ แล้วก็ พอเขาเดินหน้าทำงานเนี่ย
เรามองเห็นแล้วประเทศไทยปัญหามันเยอะจริงๆ ที่มันหมักหมมอยู่อืม
มันอะไรไม่ได้แก้ไขพอเขาดึงเรื่องอะไรขึ้นมาสักเรื่องเนี่ย
เห็นละ เห็นละนี่คือปัญหา แล้วมันก็ทำให้ให้คุณประยุทธ์เนี่ยปวดหัวพอสมควร เห็นละ อืม อืม
เขาก็ไม่คิดเหมือนกันว่าไอ้ปัญหารากเง่าของประเทศเนี่ย

แปลว่าผลงานที่เขากำลังทำอยู่และกำลังจะทำต่อไปเนี่ย
มันไปลบ คำว่าเผด็จการ ยึดอำนาจ

ถึงขนาดนั้นแต่ว่าคนมองเห็นว่าเขากำลังจะทำอะไร
แล้วก็ค่อนข้างจะถูกใจ ในสิ่งที่เขาทำนะ
แต่เพียงแต่ว่ามันก็คงได้ให้เวลาระยะหนึ่ง
เพื่อที่จะให้มันเข้าที่เข้าทางหน่อย
แล้วก็ให้มันมั่นใจว่าถ้าเราเดินหน้าด้วยระบอบประชาธิปไตยเนี่ย

มันจะไม่มีอุปสรรคเหมือนที่ผ่านมา ครับ
โดยเฉพาะก็อย่างน้อยๆก็ทำให้นักการเมืองเนี่ย มีสำนึกอะไรมากขึ้น
เพราะว่าที่ผ่านมาพวกคุณก็แย่นะ

ฉะนั้นเนี่ย เมื่อเขามาทำให้มีตัวอย่างให้ชัดเจน
ทั้งความแนวทางความคิดจุดยืนแล้วก็ปัญหา
เห็นปัญหาแล้วว่ามันควรจะทำยังไงกันบ้าง
เขาก็น่าจะ ได้คิดแล้วก็สำเนียก ว่าต่อไปเนี่ย
ชาวบ้านเขาเขาตื่นตัวแล้วนะ
คุณจะมาทำแบบเก่าแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย

ไม่ใช่ว่าคุณที่ผ่านมาให้พักนี้ได้มีประชาชนสนับสนุน

แต่ต่อไปมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปแน่เลย ครับ
คุณทงชัยดูรัฐมนูลแล้วเนี่ย
ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราชการนะ
เขาไปห้ามเลยนักการเมืองห้ามไปแปรยติ

เรื่องไปยุ่งยากกับโยกย้ายค่าราชการ
ไม่ไปบีบบังคับให้นักการให้ราชการทำอะไรผิดผิดถูกถูก
ในฐานะที่คล่ำวอร์ดอยู่กับข้าราชการ
รัฐมนูลออกมาอย่างนี้เชื่อว่าเชื่อว่ามันจะเป็นไปตามนั้นได้ไหม
ก็คงจะสามารถดำเนินการได้นะครับ
เพราะว่ารัฐมนูลเนี่ยมันแค่ตัวหนังสือที่เขียนไว้เป็นบทบัญญัติ
ประเทศไทยเราเนี่ยไม่ว่าจะนักการเมืองนักกฎหมายเนี่ยศรีถนนชัยเยอะ
จะหาช่องทางในการที่จะ วกวนตีความหาทางออกได้แทบจะตลอดนะครับครับฮะ
แต่มันเป็นการยืนยันได้อย่างหนึ่งนะครับ
ที่อยากจะขานรับแล้วก็เสริม ที่พวกเราออกความเห็นว่า อืม
รัฐสภา นะครับ อืม อืมเอา

เดี๋ยวเรายังนั่งอยู่ตรงนี้ยังไม่ไปไหนยังยังกลับมาต่อนะ
แล้วก็จะมีช่วงวิเคราะห์ให้ทุกท่านได้วิเคราะห์กันต่อ